บุกทำร้ายตอนนั้นป้าเป้า จำป้าเป้าได้ไหม ใช่ ป้าเป้าค่ะ
ป้าเป้าหรือนางสาววรวรรณแซ่อั้งเนี่ยนะฮะบริเวณสกายวอล์ก
ตรงเขตปฐุมวันตอนนั้นเขาจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นที่สอนอปทุมวันกรณีดังกล่าวเนี่ย
ก็ไม่มาเขาบอกก็ไม่ได้มาอีกก่อนจะกลับมาสร้างความวุ่นวายอีกครั้งหนึ่ง
นะฮะในงานมหากรรมหนังสือแห่งชาติส่วนคดีเนี่ยก็มีวันดีคืนดีก็เอางู
ใช่ จำเอางูได้ไหม งูไปปล่อยตรงราชดำริ บนถนนเลยเนี่ยค่ะ
นี่ไงตรงถนนราชดำริเลย นะฮะซึ่งพนักงานสอบสวนมีการนัดฟ้องว่า
เฮ้ยเขาเนี่ยจะต้องมา สรุปป่วยหรือเปล่า คือเขาทำหลายเหตุการณ์มากเกี่ยวกับงูเนี่ย
บางทีก็เอางูไปแล้วก็ไปโรงแรมแถวปฐุมวันอย่างเงี้ยแล้วก็มีการแบบ
ออกมาแล้วก็จะเห็นภาพอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเอาจริงจริงแล้ววันนี้ตำรวจเอง
พลพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์เนี่ยนะฮะ
ต้องมีการควบคุมเขาชื่อนี่นายคเนศพิษณุเทพ เขาเป็นคนไทยหรือก็แบบ
ไม่ใช่เขาเป็นเขาเป็นแขกนะนายคเนธพิศนุเทพ
ซึ่งก็บอกว่าโดยเฉพาะเนี่ยเอาจริงแล้วเนี่ย
วันนี้ไปทำร้ายคุณธนทรเจ้าหน้าที่จำเป็นจะต้องบังคับ
ใช้กฎหมายในทุกคดีโดยเฉพาะที่เป็นความผิดที่เกิดขึ้นในสถานที่สำคัญ
สถานที่ราชการจะมีการดำเนินคดีอย่างจริงจัง
อย่างที่เมื่อกี้เราบอกว่าจะต้องรอผลจากจิตแพทย์ก่อน
จากจิตจากแพทย์ก่อนนะฮะเพื่อยืนยันว่า
การป่วยจิตเวทเนี่ยจริงหรือเปล่า
แม้ก่อนหน้านี้เขาเคยก่อเหตุ
อย่างที่เมื่อกี้เราไล่เรียงเหตุการณ์ให้คุณฟังเนี่ยนะ
ว่าเฮ้ยเขาเขาก่อเหตุหลายพื้นที่แล้วอะแต่ขนาดเดียวกัน
ก็ต้องมีการยืนยันว่ามีอาการป่วยทางจิตเวทหรือเปล่า
มีประวัติการรักษาทางจิตเวทหรือเปล่านะฮะ
การเอาผิดกับผู้ปกครองหรือผู้ดูแลกรณีปล่อยปะละเลย
อาจจะเป็นไปได้ยาก เขาบอกปล่อยเป็นไปได้ยาก ไม่มีจ้ะ
แต่ยังอยากให้ความมั่นใจว่าหลังจากคดีนี้จำเป็นจะต้องมีการทบทวน
เขาบอกว่าจะต้องมีการทบทวนพบตรบอกแล้ว
บอกจะต้องถอดบทเรียนจะต้องทบทวนกรณีผู้ป่วยทางจิตเวชเนี่ย
ในเมื่อผู้ป่วยทางจิตเวชมีจริงแต่เขาจะต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับสังคมไทยยังไง

โดยจะมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อวางแผนในอนาคตที่เกิดขึ้นด้วยนะฮะ
อันนี้ก็ผ่านมาหลายเหตุการณ์แล้ว
กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา